เขาบอกโอ้โหวุ่นวายเลยค่ะเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ท่าทางน่าจะเมายามานะคะขับรถที่สภาพน่าจะไปชนมาแล้วเยอะค่ะ
คือสภาพรอบด้านเนี่ยมีรอยเต็มไปหมดล้อก็ยางแตกเนี่ยนะคะ
ไปถูกตำรวจสกัดจับไว้ได้และช่วงที่ก่อนจะมาหยุดนิ่งเนี่ยโอ้โห
ขับสายไปสายมานะคะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปชนคนอื่นเขานะคะ
เอาไปดูจุดจบของผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
ตำรวจลากตัวออกมาจากรถนะคะแล้วต้องควบคุมตัวเอาไว้เพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะไปต่ออีกนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะช่วงสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ส่วนตำรวจชุดที่ทำการสกัดจับคือตำรวจจากสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ต้นเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะคือก่อนหน้านี้พลเมืองดีเขาแจ้งว่าเจอรถเก๋ง
ขับอยู่ที่หน้าโรงเรียนศรีกันถนนสงประภาเขตดอนเมือง สภาพยางหน้าซ้ายแตกมีร่องรอยเฉียวชน
ก็เลยคุณตำรวจมาตรวจมาเช็คหน่อยสิผู้ชายคนนี้ไปชนใครมาหรือเปล่านะคะ
โดยแจ้งไปที่ตำรวจสนดอนเมืองค่ะ
หลังจากที่ตำรวจมาถึงนะคะกำลังจะเข้าไปถามคนขับเลยชื่อว่านายเอกริน
นายเอกรินขับรถหลบหนีค่ะเข้ากำแพงเพชรหกก่อนออกทะลุวิภาวดีรังสิตแล้วต่อด้วยพหลโยธิน
ก่อนที่ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรจะได้รับการประสานจากตำรวจสนดอนเมืองนะคะ
ให้ช่วยสกัดจับเอาไว้ได้ที่จุดนี้แหละที่เขาถูกรวบตัว
รวมระยะทางหลบหนี ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ส่วนสภาพรถพังกว่าเดิมอีกค่ะ
จากการสอบถามนายเอกรินคนขับรถเนี่ยนะคะบอกว่า ไม่แน่ใจว่าเขาพูดว่าอะไรนะ
พูดจาวกไปวนมาเอาดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
พี่มาพี่มาจากไหนครับ มาจากไหน ไปก่อนไปก่อน มาจากไหนนะ จากไหนนะ ภูเก็ต แล้วจะจะจะไปไหนเนี่ย ผมมาส่งแฟนผมภูเก็ตปากเกร็ด

สรุปเขาไปไหนมาไหนเนี่ย ไม่รู้ปัก
เก็ตภูเก็ตหรือยังไง คือเขาดูยังเอามันเกล็ดเกล็ดเหมือนกัน
เขาน่าจะไปเฉียวชนมายางก็แตก
และขับรถก็สายไปสายมามีรอยรอบคันอีก
ตัวเขาเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปชนคนอื่น
ก็เลยแจ้งตำรวจให้สกัดจับไว้นะคะ

แล้วระหว่างทาง ระหว่างทางผมก็ไลฟ์สดมาตลอดครับ พฤติกรรมการขับรถเป็นไง ก็ส่ายซ้ายขวามาตลอดครับรถรถ

เพราะในระหว่างนั้นก็จะช่วยจะช่วยเขาใช่ไหม แล้วเขาก็หนี อ๋อ รถคันเนี้ย ใช่ผมจะช่วยเขา พยายามเรียกให้จอด
ขับหนีไปเรื่อยขับหนีเหยียบเหยียบแรงๆแบบหวาดเสียวครับแล้วขับมาจนถึงจุดเกิดเหตุตรง ตรงหน้าโลตัสตรงเนี้ยตรงสามแยกรังสิตท่ารถเนี่ยมีเจ้าหน้า

ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.ดอนเมืองนะคะได้ตัวในเอกรินมาแล้ว
ให้สงบสติอารมณ์พูดคุยกันใหม่มาทำไมจะไปไหน
เขาบอกเลยเขาบอกก่อนนะบอกว่าอาชีพเนี่ยมีอาชีพขายอะไหล่รถยนต์มือสอง
แต่สิ่งที่ตามมาคือบอกว่า จำอะไรไม่ได้สักอย่างอ้าว
เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นจำไม่ได้นะคะ
อ้าวต้องตรวจสารเสพติดแล้วค่ะปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ

พนักงานสอบสวนสนบังรักษ์พร้อมตำรวจศาลอาญากรุงเทพใต้
ยื่นขออายัดตัวนายเอกรินไปดำเนินคดีต่อ
ต่อสารอาญากรุงเทพใต้เพราะผู้ต้องหาหลบหนีประกันในชั้นศาลด้วยนะคะ
คดีครอบครองยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ

เอาเสื้อปากเกร็ดสรุปมาจากปากเกร็ดหรือเปล่า